มาดูเรื่องสวนกระแสหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
โควิดเนี่ยทำให้หลายธุรกิจซบเศร้านะคะ

เฟื่องฟูจริงก็คือวงการไม้ด่างนั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะให้ดูไม้ด่างต้นนี้นะคะ
คือเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าที่ระยองเนี่ยมีคนควักเงินนะคะ
ล้านคุณนัทพงศ์ซื้อไม้ด่างต้นนี้เสียงเพี้ยนเลยทีเดียว
ล้านนะคะเนี่ยค่ะวันนี้ผู้ขายยกไปให้ที่บ้านแล้ว
ล้านนะคะกล้วยด่างอินโดนีเซียค่ะ
นี่คือกล้วยด่างอินโดนีเซียมูลค่า สิบ ล้านบาท
นายสุธานสิทธิธัญกรเจ้าของจากกรุงเทพ

นายนิรินาศเทียนวรโชคเจ้าของคนใหม่อยู่ที่ระยองค่ะ
คือคุณนิรินาทเนี่ยเป็นนักธุรกิจค้าพลอยที่หันมาจับไม้ด่างขาย
หลังจากธุรกิจค้าพลอยซบเซาเพราะโควิดนะคะ
แล้วล่าสุดก็ซื้อต้นนี้นะคะกล้วยด่างอินโด

เขาบอกว่าก่อนที่จะมาก็ศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็เริ่มทดลองซื้อหน่อเล็กมาปลูกก่อน

รดน้ำจนมันโตขายได้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท

ก็เลยทำจริงจังซะเลยนะคะจนกระทั่งมาเจอกล้วยด่างอินโดต้นนี้

ใบมีความด่างถึงสามลายในต้นเดียวนะคะ
เขามีหน่อตอนซื้อมีสามหน่อหนึ่งหน่อเนี่ยเราถ้าเกิดเราตีต่ำๆก็สองล้านใช่ไหมแต่กล้วยธรรมชาติเขาเกินสามหน่ออยู่แล้ว เมื่อเช้าเฉาะไป
หนึ่งหน่อขายไปสองล้าน คือเขาจองก่อน ก่อนก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์เราเลยให้เขาไปแต่สามหน่อเนี่ยเรายังไม่เปิดจอง ครับ
จะเก็บไปเป็นต้นแม่

คือแบบเฉาะไปหนึ่งหน่อขายไปสองล้าน

นี่คือเหมือนเงินมันโตเงินมันงอกเหมือนต้นไม้
เขาบอกการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยค่ะเขาเลยวางมัดจำไปแล้วสี่ล้านห้าแสน
วันนี้เอากล้วยด่างมาส่งก็จ่ายเงินสดเพิ่มอีกห้าล้านห้าแสน
พ่อค้าบอกโอ้โหตั้งแต่ขายมายังไม่เคยมีใครใจถึงแบบนี้เลย
เพราะว่าหลายคนจะซื้อต้นเล็กราคาแค่สองสามล้านเท่านั้น

ก็เป็นวงการที่โตสวนกระแสจริงค่ะ